มีคนหนึ่งนะคะวันนี้ที่ออกมาเรียกร้อง นะคะบอกว่าบรรดาผู้นำต่างๆเนี่ยขอให้ออกมาส่งความช่วยเหลือไปยังผู้คนที่อยู่ในฉนวนกาซาด้วยเพราะว่าพลเรือนในฉนวนกาซานั้นน่าเห็นใจมากจริงๆอันนี้ คือภัยสงครามที่เขาเผชิญอยู่อย่างแท้จริงนะคะหนึ่งในนั้นก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะเป็นนักเตะของลิเวอร์พูล ครับอืม
ทัวรุจเนื่องจากตัวโรงสร้างเป็นโรคยายได้
อวกาศที่เช้าก่อนในวันที่ลองบุญก็ค่า
เนี่ยค่ะโมฮาเมดซาร่านี่เป็นชาวอียิปต์
ใช่ไหมคะก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ดังจากสโมสรลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
แล้วก็ออกมาเรียกร้องนะคะเนี่ยค่ะเขาก็โพสต์คลิปนี้ค่ะ
เป็นความยาว ห้าสิบ วินาทีผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวทั้ง Facebook แล้วก็ X
เรียกร้องให้ยุติการสังหารหมู่ในฉนวนกาซาขอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้เข้าไปช่วยในดินแดนปาเลสไตน์ด้วย
เรียกร้องให้ผู้นำโลกมาช่วยกันป้องกันการสังหารผู้บริสุทธิ์และยุติการสูญเสียนะคะ
ท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรายงานบอกว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ยถูกแฟนบอลชาวอียิปต์จำนวนมากเลย
พักวิจารณ์ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
โดยบอกว่าซาร่าควรจะออกมาพูดปกป้องชาวปาเลสไตน์จนมีแฟนๆบางคนเริ่มรณรงค์ในออนไลน์
คือประเด็นที่ทางซาร่านั้นเรียกร้องแล้วก็เน้นย้ำคือเรื่องประเด็นด้านมนุษยธรรม
ตอนนี้ก็มีคนเข้าไปดูกันเยอะมากนะครับแล้ว ก็เนี่ยมีคอมเมนต์ต่างๆนานา นะครับ ค่ะ อืม
อันนี้เป็นหนึ่งในคนที่มีชื่อเสียงนะครับที่ออกมาแสดงความเห็นกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ